คุณผู้ชมก็แสดงความคิดเห็นมาได้ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
ในคลิปภาพเนี่ยจะเห็นเจ้าหน้าที่อบตทะเลาะกับชาวบ้านครับ
ชาวบ้านจะใส่เสื้อสีเทานะคะบอกไว้ก่อนจะได้เห็นกันชัดเวลาดูคลิปนะ
ส่วนเจ้าหน้าที่อบตใส่เสื้อสีเหลืองประเด็นมันเป็นแบบนี้นะคะ
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยไปคุยกับชาวบ้านเกี่ยวกับเรื่องของการจ่ายเงินเยียวยา
น้ำท่วมปีที่แล้ว แต่ชาวบ้านบอกว่าไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ อืม
คุยกันไปคุยกันมาเจ้าหน้าที่บอกว่าก็ชาวบ้านบางคนโกหก
เพื่อที่จะได้รับเงินเยียวยาเยอะกว่าความเสียหายที่เกิดขึ้น
ชาวบ้านเขาเลยโมโหลุกขึ้นใส่เจ้าหน้าที่เลยนะคะเดี๋ยวลองดูค่ะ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

ผู้ชายเสื้อสีเทาคือตัวแทนชาวบ้านนะคะ

แล้วก็ฝั่งที่เสื้อสีเหลืองตัวทุ่มหน่อย
ก็คือเป็นผอช่างโยธาอบตเทพมงคล

ประเด็นอย่างที่บอกค่ะคือมีทางอบตเทพมงคล
เจ้าหน้าที่อำเภอบางซ้ายมาชี้แจงเรื่องของการมอบเงินเยียวยา
เหตุการณ์น้ำท่วมหนักปลายปีที่แล้ว
แต่ชาวบ้านเขาก็บอกว่าแหมมันไม่ค่อยเป็นธรรมสักเท่าไหร่

เพื่อจะให้ได้เงินเยียวยาที่มันมากกว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นจริง
ทนไม่ไหวลุกขึ้นจากเก้าอี้โอ้โหพุ่งใส่เลยนะคะ

นี่ค่ะคือฝั่งตัวแทนชาวบ้านเอาคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊ก
วิจารณ์เยอะเราตามเรื่องให้
เราส่งคุณจิรายุทธ์บุญชูทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ไปถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นค่ะ
นี่ในพื้นที่หมู่สามตำบลเทพมงคลอำเภอ
บางซ้ายจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
นายชาญชัยแสงนาคอายุสี่สิบสามปี
คือผู้ชายเสื้อเทาที่อยู่ในคลิปคนนี้เลย
เขาเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยค่ะตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมา
เขาไปสอบถามเรื่องเงินเยียวยาน้ำท่วมของชาวบ้านในพื้นที่
ไปขอคำชี้แจงว่าทำไมบ้านที่เสียหายเยอะแต่ได้เงินน้อย
บ้านที่เสียหายน้อยกลับได้เงินมากกว่ามันไม่เป็นธรรม
แต่ถูกผอกองช่างคู่กรณีตอบกลับมาว่า
อยากรู้ก็ไปร้องเรียนกับรองผู้ว่าได้เลย
ชาญชัยบอกว่าโมโหมากโมโหที่รู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมอะค่ะ
ก็เลยมีการสดผ่านเฟซบุ๊คเชิญชวนชาวบ้านที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม
รวมตัวกันเลยไปพบรองผู้ว่าเลยไปขอคำชี้แจง
พอวันจันทร์มีประหลัดอำเภอมีผอช่างโยธาคู่กรณีค่ะ
มาขอคุยมาขอเจรจา
เหมือนกับว่าจะมาดักทางว่าอย่าไปร้องเรียนเลย
คุยกันก่อนอะไรแบบนี้
สุดท้ายมันก็เลยเรื่องราวเกิดขึ้นตามที่เห็นในคลิป
ก็คือด้วยสาเหตุที่ว่าเราเดือดร้อนมานานนะ

รถพังตกงานเนี่ยแล้วก็ชาวบ้านมากมายที่เดือดร้อน
ผมก็ใจเย็นมาตลอดวันนั้นคำแรกที่เกิดอารมณ์โมโหก็คือ ที่เจ้าที่พูดนั้นพูดว่าถ้าเอาจริงกลางทั้งหมดมาเนี่ย
ชาวบ้านโกหกทั้งนั้นแล้วก็ย้ำอยู่หลายคำนะตามคลิปบอกโกหกทั้งนั้นโกหกทุกคน
แล้วซึ่งจริงแล้วมันเป็นหน้าที่ของเจ้าที่อบตที่ต้องลงมาสำรวจ ลงมาถ่ายรูปเขาลงมาถ่ายรูปมาสำรวจเองนะครับ
มีเจ้าที่อบตมากำกับ ถ้าเป็นการโกหกเจ้าที่ก็ต้องต้องรับผิดชอบด้วย แต่ชาวบ้านอะเขาลงตามความเป็นจริงที่เขาเดือดร้อนจริง
อย่างผมลงไม่ถึงด้วยนะครับแล้วคำนั้นก็คือทำให้ชาวบ้านที่ไปกับผมก็โมโหนะ
นี่ค่ะฟางเส้นสุดท้ายที่ฟิลขาดก็คือต่อว่าชาวบ้านพูดซ้ำๆย้ำๆว่าชาวบ้านโกหกเรื่องของความเสียหาย
นางสาววลัยพรอายุห้าสิบเอ็ดปีชาวบ้านหมู่สองตำบลเทพมงคลบอกว่า
ตอนที่น้ำท่วมบ้านนะคะบ้านเธอน้ำท่วมสูงเมตรครึ่ง
ตอนนี้คราบน้ำยังมีรอยอยู่เลย ได้รับเงินเยียวยาแค่ ห้าพัน บาท
แจ้งความเสียหายไป สองหมื่นหกพัน บาทนะคะ
พอไปทวงถามว่าเอาอะไรมาชี้วัด ในการจ่ายเงินเยียวยาค่าเสียหายอืม
มันไม่ได้คำตอบ จนมีเจ้าหน้าที่มาถ่ายรูปความเสียหายตามจริง
แต่พอเวลาผ่านไปมันก็เงียบมันก็ไม่คืบ
มันก็เรื่องจริงนั้นแต่เขามาบอกว่า
พวกประชาชนเนี่ยว่าแจ้งความเท็จว่าของไม่ท่วมจริงแล้วเอาไปแจ้ง
ไม่มีอะไม่มีใครไปแจ้งแล้วว่าถ้าไม่จริงน่ะเขาจะไปแจ้งทำไม
ก็ให้มาถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายรูปเก็บเป็นหลักฐานทุกอย่าง
พร้อมโชว์หลักฐานทุกอย่าง อืม ใช่ แล้วมันไม่ได้ มันตัดแบบเนี้ย แล้วประชาชนก็เดือดร้อน ได้เห็นได้ยินคำพูดของเขาที่เขาพูดกับเราแบบนั้นรู้สึกไงบ้างในความรู้สึกของเรา ในความรู้สึกอะมันก็น้อย
ใจนะเพราะเขาก็กินเงินภาษีเรา ใช่ไหม แล้วเงินที่เราสมควรได้ จากการเนี่ย
อุทธกภัยแล้วผ่านน้ำมาหาเราใช่ไหมถ้าน้ำไม่มาเราก็ไม่เดือดร้อน
เหมือนกับที่เรารับน้ำแทนคนกรุงเต็มที่
นี่ค่ะ ทีนี้มาดูทางอบตที่เป็นคู่กรณี
ชายรูปร่างท้วมใส่เสื้อเหลืองที่โดนอะโดนเข้าไปน่ะ

นายอัชวินทองดีแท้อายุห้าสิบเอ็ดปี
ตำแหน่งผอกองช่างอบตเทพมงคลยอมรับค่ะ
รับว่าพูดจาไม่ดีกับชาวบ้านจริง
แต่มันเกิดจากการยั่วยุของฝั่งชาวบ้าน
ทำให้ปัญหามันบานปลายต่างฝ่ายต่างอยู่ในอารมณ์โมโห
ส่วนที่พูดไปว่าชาวบ้านโกหกเพื่อจะเอาเงินเยียวยา
อัชวินบอกว่าขอยืนยันว่ารับราชการมา ยี่สิบห้า ปี
เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วก็เลยพูดไป
พูดไปโดยไม่ทันได้คิดอยากจะกราบขอโทษชาวบ้าน
แต่ยืนยันว่าชาวบ้านที่ไม่พอใจกับการเยียวยา
แค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้น

บอกว่าชาวบ้านไม่พอใจแค่ห้าเปอร์เซ็นต์เรื่องของเงินเยียวยา
บอกว่าเคยเจอมาแล้วชาวบ้านที่มาหลอกมาโกหก

คือคุณอัชวินเนี่ยเป็นผอกองช่างของอบตใช่ไหม

บอกว่าเคยเจอชาวบ้านหลอกอย่างนี้มาแล้วก็เลยแหม
คือท่านก็ต้องแยกแยะให้เป็นคนไป
จะมาเอาจะเหมารวมมาว่าทุกคนจะเป็นอย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหม
แต่ชาวบ้านในพื้นที่เขาก็บอกว่าอบตจะมาโทษชาวบ้านว่าโกหกไม่ได้
เพราะว่าอบตก็มีหน้าที่ลงพื้นที่ไปดูความเสียหายที่บ้านของชาวบ้านด้วย
ก็ต้องไปตรวจดูไปดูตั้งแต่ต้นว่าตกลงแล้วความเสียหายมันประมาณไหน

ก็เหมือนกับเวลาที่ชาวบ้านเขาไปเจอข้าราชการไม่ดีอะใช่ไหม
สมมุติไปเจอแบบพวกกองช่างอบตไม่ดีอะ

เพราะฉะนั้นคุณอัชวินไปเจอชาวบ้านที่เขาไปมาโกหกเรื่องจะรับเงินเยียวยา
ก็ต้องแยกเป็นคนแล้วก็จัดการดำเนินคดีเป็นคนไป
จะมาพูดรวมว่าชาวบ้านอย่างนี้อันนี้ไม่ได้ใช่ไหม
ส่วน ผลสรุป จะยังไงดี จะยังไงดีครับอืม
ตัวนายอัชวินผอกองช่างอบตเทพมงคลเขาก็บอกว่าผมก็บาดเจ็บนะ
มีแผลแตกที่มุมปากแล้วก็เนี่ยมีแผลเขาก็โชว์แผลให้ดู
ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้นะคะ เขาบอกเขาลงบันทึกประจำวันสภ.อืมบางซ้าย
แต่คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาถามเยอะ ว่าอ้าวก็พูด ครับ
กับชาวบ้านก็ยอมรับเองนี่ว่าพูดไม่ดีแล้วจะยังไง
จะยังไงจะแบบมีการลงโทษตั้งคณะกรรมการสอบอะไรบ้างไหม
เราก็ถามไปที่นายกอบตเทพมงคลเลยค่ะ
นายทองคำอมรประพาธีรกูล
นายกอบตเทพมงคลบอกว่า
วันที่เกิดเหตุยอมรับว่าผอกองช่างพูดจาไม่ดีจริง
พูดจาไม่เหมาะสมจริงจนเรื่องราวมันบานปลาย
ก็เบื้องต้นเรียกมาตักเตือนก่อนคุณภาคภูมิคุณผู้ชม
เรียกมาเตือนก่อนแล้วก็บอกว่าขอให้อดทนอดกลั้นให้มากกว่านี้
ตอนนี้ก็คือแค่ตักเตือนแค่นั้น
คือทำงานข้าราชการหรือว่าเป็นหน่วยงานไหนในการดูแลประชาชนก็เหนื่อยนั่นแหละ

แต่ประชาชนที่เขาเดือดร้อนจนแบบโอ้โหน้ำตาแทบไหลเป็นสายเลือดอะ
น้ำท่วมบ้านท่วมนาท่วมไร่อยู่เป็นเดือนสองเดือนสามเดือนอย่างนี้
คือพอถึงเวลาเนี่ยเขาเดือดร้อนยังไงตอนที่ท่านสัญญาว่า
เดี๋ยวหลังจากน้ำลดจะไปช่วยกันนะ ท่านก็ต้องช่วยอย่างเต็มที่
ค่ะก็ต้องถามตัวเองค่ะว่าการทำหน้าที่อบตเนี่ยคุณต้องทำหน้าที่อะไร
มันก็ต้องมีใจในการช่วยเหลือรับใช้ประชาชนนะคะ

จะได้มากได้น้อยเนี่ยก็อธิบายให้เขาฟังให้เข้าใจ
ผมเชื่อว่าชาวบ้านเขาก็พร้อมเข้าใจนั่นแหละใช่ไหม
อย่าให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกอีกเลยแม่

นะ ท่านผู้ชมครับ